ที่เราต้องมาเตือนกันเรื่องของการใช้ความเร็วบนท้องถนน
ว่าการขับขี่ที่มันหวาดเสียวเป็นเพราะว่าอะไร

ถ้าความเร็วมันไม่ได้เร็วเกินไปมันยังควบคุมได้
ที่เนี่ยค่ะมีอุบัติเหตุที่สะพานข้ามแยกติวานนท์ที่นนทบุรีคุณผู้ชมน่าเศร้ามาก
ร่างกระเด็นลอยมากระแทกกับพื้น
เทียมกระเด็นหลุดออกจากร่างเลยนะคะแล้วเขาเสียชีวิตทันทีเลย
เร่งเครื่องหลบหนีไปต่อหน้าต่อตากู้ภัยเลยค่ะ

เหตุการณ์นี้เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่งนะคะ
ซึ่งคนเจ็บเนี่ยกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแล้ว

คู่กรณีก็คือคนขับฟอร์จูเนอร์นะคะ
ชื่อว่านายวรธนัทฉินนานนท์อายุสามสิบแปดปีนะคะ
นี่คือรถฟอร์จูเนอร์คันก่อเหตุค่ะ
ฟอร์จูเนอร์สีเทาดำทะเบียนเก้ากวเจ็ดแปดเก้าสี่นะคะ
นายวันธนัทเป็นคนขับ
ขับไปชนกับนายดันัยชัยนาราวัยยี่สิบห้าปีหรือในแตม
พนักงานส่งอาหารกราฟฟู้ดนี่ค่ะ
เสียชีวิตเลยที่ศีรษะมีบาดแผลชะกัน
เลือดนี่ไหลนองเต็มพื้นถนนเลยนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกเขาใส่ขาเทียมข้างหนึ่ง
เทียมถึงขั้นกระเด็นหลุดออกจากร่างอะค่ะ
เบื้องต้นสันนิษฐานนะคะว่าฟอร์จูเนอร์คันนี้
น่าจะขับมาด้วยความเร็วแล้วก็ไปเสียหลัก
พุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายดันัย
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะแม่และน้องสาวแล้วก็เพื่อนของผู้ตายเนี่ย
ก็พากันไปรับศพที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิตค่ะ
ซึ่งครอบครัวก็ได้มีการจุดทูปเรียกดวงวิญญาณของนายดานัยให้กลับบ้านนะคะ
แล้วก็นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางบัวในเขตบางเขนค่ะ
รดน้ำศพไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี้เอง
แม่ของผู้ตายเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะคะว่าแม่มีลูกสามคน
ซึ่งทุกคนก็มีครอบครัวไปหมดแล้วมีนายดานัยนี่แหละที่อยู่กับแม่มา
ซึ่งสาเหตุที่นายดานัยเป็นผู้พิการมีต้องใส่ขาเทียมเนี่ย
เป็นเพราะว่าเมื่อหนึ่งปีก่อนเขาป่วยเป็นโรคมะเร็งกระดูกค่ะ
ก็เลยต้องตัดขาข้างขวาทิ้งเพื่อรักษาอาการ

ช่วงที่รักษาตัวก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาหมอเอง
แต่เขาก็ไม่หยุดไม่นิ่งนอนใจค่ะ
ก็พยายามที่จะทำมาหากินเนี่ยขี่กราฟฟู้ดส่งอาหาร
แต่สุดท้ายก็ต้องมาจบชีวิตแบบนี้ค่ะ
เวลาเขาอยากกินอะไรเราก็คืนเขาให้ลูกเขาไป
เขาหาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เขาไม่อยากเป็นภาระของแม่หรอกแม่แม่บอกว่าเต็มอยู่บ้านหนูอยู่บ้านเฉยๆก็ได้นะแม่ไม่ว่าอะไรหรอกหนูก็แม่หนูไม่อยาก
แต่หนูพูดอย่างนั้นได้ไงอะหนูก็อยู่เพื่อแม่ไงลูกหนูไม่มีหนูไม่มีไม่มีแม่ไม่มีหนูแม่อยู่ไงอะแม่อยู่ไม่ได้หรอกนะ ยังไงก็ขอให้แม่ตายก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพูด
เขาถ้าเกิดหนูตายก่อนแม่ไม่รู้จะอยู่ยังไงเลย
เพราะชีวิตมันมีแต่เขาคนเดียวไง
ตอนเป็นมะเร็งสงสารเขามากเลย
เขาจะต้องไป รักษาตัวเขาต้องขี่มอไซค์ไปคนเดียว
เมืองต้นตำรวจสภเมืองนนทบุรีนะคะ

ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ

แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ